วันนี้ก็เป็นการประเดิมถ่ายเพลงแรก

ในวันนี้ก็เป็นการประเดิมถ่ายเพลงแรก

ว

จัดจานอย่างไม่แพ้
ในวันนี้ก็เป็นการประเดิมถ่ายเพลงแรก

จัดจ้านย่านวิภา จัดจ้านย่านวิภา จัดจ้านย่านวิภา เขากลับมาไม่เปิด เออ
ในวันนี้ก็เป็นการประเดิมถ่ายเพลงแรก

ในวันนี้ก็เป็นการประเดิมถ่ายเพลงแรก

รูปเก่ง
เนี่ย

แบบพูดต่อกันให้

ในวันนี้ก็เป็นการประเดิมถ่ายเพลงแรก

นี่ค่ะแขกรับ

พี่หนุ่มและพี่มดดำ
ในวันนี้ก็เป็นการประเดิมถ่ายเพลงแรก
ในวันนี้ก็เป็นการประเดิมถ่ายเพลงแรก

ในวันนี้ก็เป็นการประเดิมถ่ายเพลงแรก